ตอนนี้ตำรวจกำลังติดตามตัวพ่อเลี้ยงคนหนึ่งนะคะที่ก่อเหตุทำร้ายลูกสาววัยหนึ่งขวบ
แล้วก็ทำให้น้องเนี่ยแขนขาผิดรูปค่ะซึ่งตอนที่เพื่อนบ้านไปถามเนี่ย
แม่บอกว่าลูกตกเปรย์นะคะแต่ว่าเพื่อนบ้านเนี่ยเห็นสภาพเด็กแล้วไม่เชื่อค่ะ
เข้าไปในท้องที่นะคะเด็กหญิงอายุหนึ่งขวบเจ็ดวัน
ถูกพ่อเลี้ยงทำร้ายร่างกายบาดเจ็บแขนกับขาเนี่ยผิดรูปเลยนะคะ
เขาก็ต้องประสานกู้ภัยร่วมกับตันยูไปปฐมพยาบาลนะคะ
แล้วก็นำตัวไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลนพรัตนราชธานีเนี่ยค่ะ
ผู้สื่อข่าวเนี่ยนะคะไปที่ห้องเช่าของพ่อเลี้ยงรายนี้ก็พบว่า
หน้าห้องล็อกกุญแจเอาไว้แล้วไม่มีใครอยู่
เพื่อนบ้านที่ช่วยพาเด็กส่งโรงพยาบาลเล่าว่าตอนสามทุ่มวันที่สิบแปดมกราคมเนี่ย
เขาเห็นแม่เด็กอุ้มลูกนั่งอยู่ตรงบันไดแล้วเด็กร้องดังเลยค่ะ
แขนขาเด็กเนี่ยบวมมีแผลฟกช้ำตามร่างกายหลายแห่ง
ถามแม่แม่ก็บอกว่าลูกตกเปรย์
แต่เขาสังเกตเห็นมันผิดปกติ

ตอนนั้นในแชมป์ซึ่งเป็นพ่อเลี้ยงยืนอยู่ด้วย
ก็ไม่ยอมให้พาไปนะคะอ้างว่าเดี๋ยวพาไปเอง
สุดท้ายเนี่ยเขาเป็นคนพาไปโรงพยาบาล
แต่โรงพยาบาลไม่มีเครื่องมือแล้วก็ไม่มีแพทย์เฉพาะทาง

เช้าเมื่อวานก็เลยแจ้งกู้ภัย

และที่แขนขาผิดรูปเนี่ยปรากฏว่าไปถึงมือหมอ
หมอบอกว่าเกิดจากการถูกทำร้ายร่างกายค่ะ

แล้วหนูก็เลยเห็นแล้วหนูก็เลยเดินเข้าไปถาม
เห็นแขนเด็กมันบวมหนูก็เลยเดินเข้าไปถาม
ว่าน้องไปโดนอะไรมาแม่เขาบอกว่าตกเปรย์

เนี่ยน้องอะ แขนแขนเหมือนแขนจะหักนะ
ทำไมถึงไม่พาน้องไปหาหมออะไรอย่างนี้
ไปโรงพยาบาลหมอก็บอกว่าอันนี้ไม่ได้ตกเปรย์นะ

เขาก็บอกโดนทำร้ายร่างกายมา
โอ้โหเด็กอายุหนึ่งขวบเจ็ดเดือนนะคะ

เพราะว่าแขนขาผิดรูปคือแขนขาหักอะ ครับ

พนักงานอาคารเนี่ยคือเขาก็เล่าให้ฟังบอกว่า
ในแชมป์เนี่ยเท่าที่เห็นก็เป็นคนสุภาพ
ไม่ได้มีอารมณ์รุนแรงเป็นคนตั้งใจทำงานด้วยนะคะ

แล้วนิติบุคคลเองก็เคยจ้างตัดย่าทำงานอื่นด้วยนะคะ

ลูกติดของภรรยาใหม่ของเขา
เพิ่งย้ายมาอยู่กับนายแชมป์ได้ไม่นาน

ก็สังเกตว่าเป็นคนรักลูกนะคะ
ไม่เคยได้ยินว่าจะมีการทำร้ายอะไรค่ะ
ไม่ค่อยขี้โมโหสุภาพนะ
นิสัยดีเข้าคนได้ครับ

ครับก็คือเราเห็นแล้วว่าเขาก็ดูแลลูกเขา
ใช่เพราะว่าเพราะว่าที่เราเห็นส่วนมากอะ
ถ้าแชมป์ทำงานหรือจะเห็นลูกอยู่กับแชมป์ตลอด

มีเหตุทะเลาะวิวาสหรือทำร้ายร่างกายอะไรไม่มีครับ

ค่ะตำรวจก็เชิญแม่เด็กมาสอบปากคำนะคะ
เธอยอมรับว่าคนทำร้ายลูกก็คือสามีใหม่
ยืนยันให้ดำเนินการตามกฎหมายนะคะ
แล้วก็ตอนนี้ตำรวจออกหมายจับนายแชมป์
ข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นแล้วก็อยู่ระหว่างติดตามตัวค่ะ
ผู้ช่วยผู้ว่าการการเคหาแห่งชาติบอกว่า
แม่เด็กไม่ได้เป็นคู่สัญญากับการเคหะ
เยียวยาช่วยเหลือเด็กในเบื้องต้นเท่านั้น
ส่วนกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย
ก็รับเคสนี้เข้าสู่ขั้นตอนการดูแลเด็กแล้วค่ะ